ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นบทสรุปหรือเปล่านะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกสามีเนี่ยหลอกลวง
บอกว่าเป็นจ่าทหารเขาเรียกว่าจากกบจากกบนะครับ
ทีนี้พอแต่งงานอยู่กินกันมีลูกกันแล้วเนี่ย
เธอก็เริ่มเอกใจ
ถ้าเกิดสามีเป็นทหารเอ๊ะทำไมลูก
หรือว่าตัวเธอที่เป็นเมียเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะ

สิทธิ์ต่างที่เป็นทหารของสามีเนี่ยเบิกไม่ได้เลย
ผู้หญิงคนนี้เธออยู่บุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะสามีเนี่ยไปทำงานบอกอยู่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้

หายบ่อยมาก ไปหาที่บ้านแม่สามี ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยถึงได้รู้ว่าเอ้าไม่ได้เป็นทหาร

วันนี้ก็เลยขึ้นโรงพักษ์สพเมืองบุรีลำ
แล้วเธอได้เจอหน้ากับแม่สามีอีกรอบหนึ่ง

วันนั้นนักข่าวเราไปถามเนี่ยแม่สามีเขาบอกว่าแม่

แล้วลูกสะพ้ายคนนี้มันก็มีกรณีอยู่นะ

นี่เป็นตอนที่เขามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะ

บอกนี่สามีนี่มีร่มมีรูปนี่เห็นไหม

เดี๋ยวลองดูวันนี้หน่อยนะฮะที่โรงพักนะครับ
ลูกแม่น่ะหลอกคนน่ะผู้หญิงทุกจังหวัดเลย โอ้มันหลอกเป็นพวงอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ลอยปลาไปหรอกเนาะ
ไม่เชื่อหนูบ้าง สเต็กสองคืนอยู่บุรี
ยอมรับหนูยอมรับว่าหนูมีแต่ทำไมผัวอยู่ทำไมหนูไม่
ให้แม่วายลูกสะใภ้ซะ พี่หมอดู

เอาเป็นว่าบนโรงพักษ์สพเมืองบุรีรำตรงนี้เนี่ย
เขาจะมีคนหนึ่งเป็นแม่สามีอีกสองคนเป็นเมียของคนที่บอกว่าเป็นจ่าทหารชื่อจ่ากบ

คนที่เป็นเมียก็มีชื่อเอกับชื่อบีก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะก็แม่สามีเหมือนกับมาเกลี้ยกล่อมบอกจบเรื่องกันได้ไหม
มาขึ้นโรงพักมาแจ้งความกันทำไมเรื่องหลอกลวงอะไรพวกนี้เนี่ยแม่แม่ไม่อยากจะพูดนะว่าตัวเธอนี่ก็มันมีเรื่องมือที่สามที่มันไม่สมควรทำเหมือนกันนะ
นี่ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมานะครับ แต่ประเด็นหลักเนี่ยมันก็คือเรื่องที่คุณเอนะที่เป็นฝ่ายผู้หญิงเนี่ยฮะ
นี่เขามีรูปคู่เขาบอกรูปซ้ายมือเนี่ยคือรูปของสามีใส่ชุดทหารแล้วบอกเป็นจ่าทหาร
ชื่อจากกบนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเอเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน
บอกว่าได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านทางโซเชียลตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นทหารประจำการอยู่ที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
พอได้คุยกันอะไรกันเธอเห็นว่าเออเป็นทหารก็มั่นคงนะครับ เขาก็ถ่ายรูปชุดทหารยศจ่าสิบเอกมาให้ดูนะครับ
ก็เลยตกลงปลงใจอยู่กินด้วยกัน ค่ะ แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันนะฮะซึ่งก็มีลูกสาวกันหนึ่งคนปัจจุบันอายุสี่ขวบแล้ว
เธอบอกเออมีสามีเป็นทหารลูกก็จะได้เบิกได้สิทธิต่างของพ่อตัวเธอเป็นเมียจะได้เบิกได้นะครับ
สุดท้ายเธอเริ่มแปลกใจเอ๊ะทำไม ไม่ว่าจะไปเรียนไป หาหมอไปโรงพยาบาล ทำไมลูกเบิกอะไรไม่ได้เลย
ด้วยชุดทหารออกไปทำงานตลอด บอกอยู่ชายแดนใต้แต่ไปทำงานมหาสารคาม
ตัวแบบนี้ใช่ไหม ค่ะ นี่ไปเช้ากลับเย็น อยู่ชายแดนใต้ยังไง
บ้านอยู่บุรีรำมีพฤติกรรมแบบดูลับล่อเหมือนปกปิดข้อมูล
สุดท้ายเนี่ยความมันแตกเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งลูกต้องเข้าโรงพยาบาล ค่ะ
เธอพาลูกไปโรงพยาบาลไม่สามารถใช้สิทธิ์ของพ่อในการเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ฮะ
ก็เลยไปสืบหาความจริงจนรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยสามีเธอจากกบไม่ได้เป็นทหารนะครับ
คือไปไล่ตามดูตั้งแต่แบบบ้านของสามีบ้านแม่บ้านแม่ผัว
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เรียกจากกบจากกบจากกบแต่ไม่ได้เป็นทหาร
นำซ้ำยังพบว่ามีผู้หญิงคนอื่นนะฮะอีกสามคนด้วยกัน
คนหนึ่งอยู่มหาสรคามที่สามีไปเช้าเย็นกลับนั่นแหละ อีกคนนึงอยู่กรุงเทพ อีกคนนึงอยู่กาฬสินธุ์นะฮะ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่จากกบเขายังไม่ยอมรับด้วยซ้ำเอาเป็นว่ารวมเธอด้วยเนี่ยเป็นสี่บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งคือคนที่สามียังไม่ยอมรับทุกคนเนี่ยล้วนแต่ ถูกจากกบเนี่ย
หลอกว่าเป็นทหารแล้วก็อยู่กินด้วยนะครับแต่ตัวเธอเนี่ยมีทะเบียนสมรส เธอเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยแล้วมาแจ้งความ
เพราะว่าอยากจะให้จากบสามีเธอหยุดพฤติกรรมตรงนี้แล้วเธอก็อยากเรียกร้องศักดิ์ศรีของตัวเอง
รวมถึงค่าเลี้ยงดูลูกจากจากกบด้วย เรารู้ได้ว่าเขาหล่อครับผม พฤติกรรมที่เขาเป็นเนี่ยคือมัน
สงสัยมาตลอดแล้วก็เพื่อนบ้านก็สงสัยเขาก็ถามเรา ว่าสวัสดิการอะไรมีไหมคลอดลูก
ไปดูไลน์เขาโอ้โหบานเลยผู้หญิง
บอกเลยว่าเยอะมากจนเราไม่รู้จะจับใครเลย
เพราะว่ามีทั้งลูกศิษย์ที่ว่าเป็นลูกศิษย์หมอศัยศาสตร์นะเนอะ
มีทั้งผู้หญิงเราก็แยกออกว่าอันไหนลูกศิษย์อันไหนผู้หญิง

นั่นแหละเลยรู้ตอนลูกสี่เดือน
นิติก็ไปคุยด้วยนะฮะมีบนโรงพักนะครับ
เขาตามตัวจากกบจนเจอแล้วทีแรกก็ไม่เจออยู่หลายวัน
หลังจากเป็นข่าวมาสองสามวัน จากกบแกจำสินอยู่
แต่พอถูกแจ้งความวันนี้ต้องมาโรงพักนะฮะ
มีอีกคนนึงที่ชื่อบีนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ
ก็เจอจากกบหลอกแบบเดียวกันเลยนะฮะเธอบอกว่าเธอรู้จักกับจากกบ
ปีหกหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็คบหาอยู่กินด้วยกัน
ตอนที่อยู่ด้วยกันจากกบก็มาขอยืมเงินบอกค่านู่นค่านี่ค่านั่น
ยืมไปหลายครั้งรวมแล้วเป็นเงินเนี่ยแสนสาม
วันนี้พอรู้ข่าวว่ามีคนไปแจ้งความออกมาเปิดเผยเรื่องราวของจากบ
เธอก็เลยตามมาที่บุรีรำนี่เห็นไหมฮะแม่ยืมตังค์ได้ไหม
พรุ่งนี้คืนอ้าวอ่านไม่ทันไม่เป็นไรฮะ
อ่ารวมเป็นเงินแสนสามเนี่ยวันนี้จากกบบอกว่า
มาทวงคืนที่ผ่านมาจากกบเคยขู่ว่าถ้าเลิกกับเขาเนี่ย
เขาจะทำของใส่ เพราะนอกจากเป็นทหารแล้วบอกจากกบนี่เป็นหมอศัยศาสตร์อีกนะฮะ
อ้าวเหรอคะ แต่เธอไม่กลัวคำขู่นะครับ
แล้วก็มารู้ว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของจักรกบนะครับ อ่า
นี่ฮะเธอบอกจากกบเนี่ยถูกแฉแบบนู้นแบบนี้
แต่ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่หลายรอบวันนี้เธอเลยต้องมาเพื่อจะมาทวงเงินคืน
ส่วนจากกบนะครับเขาขอชี้แจงเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นทหารนะฮะ
แต่เคยเป็นเคยเป็นทหารจริงตอนนี้ลาออกมาแล้ว
ตอนที่ได้เจอเอเนี่ยไม่เคยโกหกว่าเป็นทหารนะอืม
บอกว่าเคยเป็นทหาร ไม่ได้บอกว่าเป็นทหารอยู่ณขณะนี้
พอมาอยู่กินด้วยกันจดทะเบียนสมรสกันเวลาตัวเขามีเงินเขาก็ให้เอตลอด
แต่เวลาไม่มีเขาก็ขอจากเอ ที่เออ้างว่าตัวเขามีผู้หญิงอยู่ที่มหาสรคาม
นั่นคือภรรยาเก่า ส่วนที่กาลสินก็เลิกกันไปแล้ว ค่ะ
ก็เกิดจากความรักทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ที่มันมันขัดสนผมก็บอกยืมถ้าผมมีผมก็คืนผมก็คืน
เป็นบางส่วนอยู่ครับมันก็มีคืนอยู่ แล้วที่เขาบอกเรามีเมียเยอะเหรอพี่

ตำรวจก็สอบปากคำนะฮะ

เสร็จเรียบร้อยในชั้นพนักงานสอบสวนจากกบก็ไปหาเอเลยนะครับ
นี่คือภรรยาคนล่าสุดนี่นะขณะนี้
คุกเข่าจับแขนขอความเห็นใจ
เพราะว่าเอเนี่ยเขาบอกเขาต้องการเลิกแล้วเขาขอเรียกเงินสามแสนบาทเป็นค่าเลี้ยงดูบุตร
แต่จากกบบอกโอ้โหพี่ไม่มีหรอกพี่จ่ายไม่ไหวหรอก
นะ ทางคุณเอเขาก็บอกว่าเอางั้นก็ให้ไปหามาห้าหมื่นบาท
ภายในสองวันต้องเอามาให้ก่อนสองหมื่นหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนให้เอามาให้อีกสามหมื่น
นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะหย่ากัน
เอาสรุปจังสี่เด้อข่อยสิถามเจ้า ตอนนี้ก็พร้อมหย่าแล้วแม่นบ่ พร้อมบ่ ค่าเลี้ยงดูเด้เฮ็ดจังใด ข่อยบ่รับ ข่อยขอเป็นก้อนเท่าใดให้เท่าใดใดก็ให้บอกมาห้าหมื่นแต่ขอสองหมื่นภายในสองสามวันนี้ พร้อม ข่อยว่าข่อยจะให้รายเดือน
เอาบ่แม่ให้แม่ลูกมันขออีนางมันขออีนางมันขอว่าสองสามหมื่นโอ้สองหมื่นภายในกี่วัน

ถ้าไม่มีก็จบค่ะเพราะว่ามันเล็กน้อย ภายในห้าวัน
ไม่ได้ค่ะสองวันถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกันเราจะไม่ไม่จบง่าย
ส่วนอีกคนที่มาโรงพักวันนี้นะครับก็คือทางบีนะฮะ ที่บอกว่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ทางจากกบก็บอกว่าที่บีบอกเอาไปแสนสามเนี่ย ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจากกบจะผ่อนใช้ให้เดือนละสองพัน
ซึ่งทางคุณบีเขาบอกถ้าเกิดไม่ให้ก็ จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อไป
เพราะเขามีหลักฐานเรื่องการยืมเงินสองพันก็จะผ่อนให้ครบแสนสาม
กี่ อีกกี่นานเท่าไหร่คะ น่าจะหลายเดือนอยู่ นี่แหละนะ